แรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่คู่หวาน
สำหรับโดมปกรณ์ลำแล้วก็เมธันสุขาวนะคะ
ช่วงนี้ก็เลยเห็นหนุ่มโดมเนี่ยขยันปั๊มเงิน

โดยงานนี้ทั้งคู่ก็แง้มถึงข่าวดีเรื่องงานวิวาหวานนะ
ว่ามีแพลนคร่าวว่างานนี้เนี่ยน่าจะมีขึ้นในช่วงปีหน้า
ซึ่งก็ได้เกริ่นกับทางผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเอาไว้แล้ว
ทั้งนี้นักแสดงหนุ่มก็ยังเปลยถึงเรื่องสินสอดนะคะว่า
แต่งงานทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องมีทุ่มสุดตัวกันบ้างล่ะ
ส่วนเมธันไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะคุณผู้ชม
คราวนี้เนี่ยเธอคงต้องเตรียมตัวสวยในทุกวัน
เพื่อรอหนุ่มโดมมาคุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหรือเปล่า
เราก็มองถึงอนาคตอะไรอย่างนี้

น่าจะปีหน้าปลายปีนี้เราจะวางแผนแล้ว

เปิดโปรดักต์ก็คงต้องวุ่นสักครึ่งปี

ชอบแบบว่าไม่ค่อยแต่งหน้าบางทีไม่พร้อมต้องบอกก่อนก็ดีนะ คนรอบตัวเราเนี่ยมีแต่คนเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณแม่พี่โดมก็ร้องเพลงเพราะมาก คุณพ่อหนูก็เป็นนักร้องก็เลยคิดว่าเออถ้า
คนมางานเยอะๆก็น่าจะแบบทำอะไรสนุกๆให้กับให้กับคนที่มางาน สนุกแน่นอนครับคิดธีมไว้แล้ว
แหละ พร้อมเต็มที่ไหมคะถ้าเขาขอ อืมก็เต็มที่อยู่แล้วครับครับ ไปคุยกับคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ยังคะ ยัง
เลยครับถ้าถึงสเต็ปนั้นแล้วก็คงบอก พี่ๆนัก

นี่แหละค่ะตอนนี้นักข่าวก็รอนะคะว่าธีมงานในปีหน้าของโดมแล้วก็เมทัลเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน
กลายเป็นคอนเสิร์ตกลางงานแต่งงานหรือเปล่านะ
ใช่ค่ะคิดอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็นครอบครัวนักร้องทั้งสองบ้านเลยนะคะ